วันนี้ก็เดินทางเข้ากระทรวงวันแรกด้วยเช่นเดียวกัน
พาคุณผู้ชมไปดูกันแต่ละกระทรวงเลยนะคะ
เริ่มที่กระทรวงนี้ค่ะกระทรวงมหัฐไทย
คุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะ ก็นำคณะกราบสักการะนะคะ ครับ
พระพุทธอังคีรสพระประธาน
ในพระอุโบสถวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
แล้วก็ถวายราชศักระพระบรมราชานุสาวรีรัชกาลที่ ห้า
เข้ากราบศักระสมเด็จพระสังฆราชด้วย
แต่ว่ามันมีอยู่ตอนนึงค่ะคุณกาย
คือเขาจะมีเลิกในการเดินเข้าประตูกระทรวงมหาดไทย

ก็เลิกนี้ก็คือตอนเก้าโมงห้าสิบห้านาที

คือตอนแรกเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกคุณอนุทินเนี่ยเดินเข้าทางประตูนเรศวร
ปรากฏว่าประตูนเลสวนมันมีป้ายติด
ว่า อ๋อ ประตูออก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสียเลิกต้องออกมา

มาเข้าที่กระทรวงมาเข้ากระทรวงทางอีกประตูหนึ่ง
ชื่อว่าประตูสิงต้องรีบเปลี่ยนประตูเลย

แต่คุณอนุทินวันนี้ก็บอกผู้สื่อข่าวแบบอารมณ์ดีนะคะ

เห็นป้ายประตูว่าประตูทางออกไม่กล้าเข้าเลย

ครับท่าน ท่านท่านประหลัด

ไม่ไม่กล้าเข้าเลย คุณอนุทินนี่หลังๆ

ก็หัวเราะทุกอย่างเลย นะคะแล้ว ครับ
ก็บอกว่ายุคนี้ยุคมหาดไทยของ

หรือนาย มีแต่พี่น้องในหมู่ข้าราชการ

สุขประชาชนต้องอุดมสมบูรณ์

มันต้องไม่มีครับมันไม่ใช่จะไม่มีมันมันต้องไม่เกิดขึ้นนะครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เรา ท่านนายกได้ย้ำเป็นเรื่องสำคัญ
ผมมั่นใจว่าในยุคนี้การกันแกล้ง การทำให้เกิดไม่ได้รับความเป็นธรรม
บำบัดทุกข์บำรุงสุขเนี่ยก็คือประชาชนทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลเป็นบุคคลทั่วไป
จะต้องได้รับความการปฏิบัติที่เป็นธรรม อันนี้คือบรรยากาศที่มหาดไทย นะคะมาดูอีกกระทรวงหนึ่งนะคะกระทรวงทรัพย์บ้างคุณผู้ชม ครับ
พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณนะคะก็เข้ากระทรวงวันแรกสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเคย นะคะแล้วก็บอกผู้สื่อข่าวบอกไม่ตื่นเต้นไม่ ตื่นเต้นไม่กังวลนโยบายที่ต้องดำเนินการก็คือที่ดินทำกินของประชาชนในเขตอนุรักษ์นะผู้สื่อข่าวก็ถามถึงพลเอกประวิตรนะคะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็บอกไม่ได้ติครับ อืมครับวหรือฝากอะไรมาเป็นพิเศษ
อันนี้คือที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
เอามาดูกระทรวงศึกษาธิการบ้างค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยรัฐมนตรีเพิ่มพูนนะคะพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบถือฤกษ์เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที
คุณผู้ชมเดินทางเข้ากระทรวงก็ตามธรรมเนียมค่ะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็ไปพบปากข้าราชการระดับสูง
ท่านก็ย้ำค่ะบอกตนเองเนี่ยไม่เก่งไม่ใช่คนน้ำเต็มแก้วยินดีฟังทุกฝ่าย
เดี๋ยว สิบสี่ กันยายนนี้จะมีการประชุมมอบนโยบาย
ส่วนการทำงานเนี่ยก็จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบการทำงานไปแบบไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเข้ากระทรวงนะคะของแต่ละท่านนะคะ
โอ้โหแต่ถือว่าเป็นมือใหม่นะหลายท่านเป็นมือใหม่นะ ใช่
คุณเพิ่มพูนนี่ก็จากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมาดูเรื่องของการศึกษานะครับ
มันมีอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณสุธินคุณสุธินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่จับตาดูด้วยเช่นเดียวกันแต่